อ้าวสวัสดีค่ะ นี่มันน้องภูมินี่ภูมิภูริสเลเวอร์บ
ไม่ได้เตรียมกันมาเลยเนาะเมื่อกี้ ไม่ได้เตรียมเลยแต่ว่าผีเสื้อเรานี่
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอไปคุยถึงห้องหน่อยนะคะ ว่าทำไมแหมเพลงมันถึงฮอตขนาดนี้นะคะ
เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ Ray, darling, I got my trust issues. Warning you stay away if we meet at the rendezvous. Take me away, sun ray.

คือไม่รู้ครับคนชอบทักว่าภูมิไม่สบาย

ทำไมแบบเสียงมันแบบพูดเบาแล้วแบบแผบๆอย่างเงี้ย
แต่ภูมิก็ตั้งแต่รู้สึกตั้งแต่เสียงแตกก็เสียงเป็นอย่างนี้มาตลอด ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครเป็นแฟนของภูวิภูรินนะคะ

คือโชคดีที่ภูมิได้ร่วมงานกับภูมิกับเก่งด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ค่ะลงYouTube ไปโอ้โหตอนนี้ก็จะสิบล้านละ

แล้วก็ออกไปก็ดีใจที่คนไทยฟังด้วย

นักแต่งเพลงนักร้องนักนักอะไรก็ได้ครับผม

จะร้องเพลงภาษาไทยบ้างไหมอะ จริงๆจ
จริงมี plan อยากจะทำเพลงภาษาไทยมาก ค่ะ
แต่จริงๆแล้วภูมิจบภาษาไทยแค่ป .สี่ ครับผม

เราใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกในชีวิตเรามาตลอด
แล้วก็พยายามมากที่จะวันหนึ่งแต่งเพลงเป็นภาษาไทย

ค่ะว่าแล้วก็โชว์หน่อยสิดีดกีตาร์เพราะจริงหรือเปล่าเห็นใน เอ็ม วี
ดีดจัง ได้ นำให้หน่อยสิ จะมาฮะ สองสามสี่ Wonder in the

เลย

แล้วอย่าลืมบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ทำอะไรไปก็อย่า

ริง ก็ฝากด้วยฝาก เท่าไหร่แล้ว ยอดวิวนิดนึง คุณผู้ชม เก้าจุดหก ล้านวิ

เกือบแตะสิบล้านแล้วนะคะเดี๋ยวนี้จะเข้าไปเพิ่มยอดวิวให้แล้วกัน